รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

อ้าว ไม่เคยดูเหรออุ้ย

แบท แมน ดู ไม่โอ้ ไม่ใช่ดูนี่ดูนี่ โอ้
ไอ้บอส น้ำแข็งอะไรร้อนอย่างนี้เนี่ย อะไร แข็งเออ ลองไว้ลองไว้ได้ได้ เรียกว่าคุณหลวงคุณหลวง คุณหลวง

ตั้งใจทำงานที่สองคนมัวเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยเขาทำอะไรอีโรติกในร้านไม่น่าไม่มีลูกค้าเลย ฮะ เจ๊เจ๊เดี๋ยวเจ๊บอกว่าไงนะ พี่บอลไง

บอลทำงานเลยนะ และเห็นสองคนนี้เล่นกันสนุกเย่

เอาเลยจ้านะเบิร์ด มาทำเจ๊เคิร์มอากาศยิ่งร้อนๆอยู่ มาทำอีโรติกอะไรเอาน้ำแข็งถูหลังบ้า
มันเย็นดีไงเจ๊ เฮ้ยเจ๊ไปอยู่ไหนมา อากาศ

แบบให้มันเออ อากาศร้อนอย่าทำใจร้อนเหมือนอากาศ จริงๆแล้วอากาศร้อนถ้าอยาก

ถูหลังกันโดยเฉพาะผู้ชายเกิดผีผลัก

คุณเจ้า น่ากลัวมาก ถ้าอยาก

กรู้จักไหม และตอนนี้นะ บ้านมไข่มุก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

ไหนๆ เลอะเทอะด้วย ไอชาชานมไข่มุกพวกฉันกินได้

รสชาติดีและราคาไม่แพง

จะบอกได้เลยว่าราคาดีมากๆ

และชานมไข่มุกร้านโคอิเตะ แบ
ไหนราคาถูกที่สุด ใครรู้บ้างว่าชานมไข่มุกจากร้านโคอิเตะสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง โอวัลตินมัคคิอาโต้ สอง โกลเด้นบับเบิ้ลมิลค์ที สาม มัทฉะลาเต้
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณเบลล่าสาวสวยดีกรีพิธีกรสองภาษา

ได้เสนอโจทย์คำถามข้อแรก
ใช่แล้วหนูก็ไปเดินสยามทุกวันเลยอะ
พี่ก็ไปโรงแรมสยามประจำไม่เห็นเจอหนู

อันนี้เขาเดินสยามสแควร์สยามพารากอนครับ
อยากเป็นดาราต้องหุ่นดี

หุ่นดีแน่เพียวแน่ อะ
อันนี้คือสลัดทูน่าครับผม
สุภาพสตรีครับคุณอย่าลืมมองข้ามนี่คือคะ
นมตาหมี นมผสมถั่วขาวนะครับผม
ของน้าดีสุด ถั่วขาว อะไร
และวันนี้คุณเบลล่าจะผ่านข้อแรก

ไปชมกันต่อเลย
นี่คือผลิตภัณฑ์จากถั่วขาวค่ะเบลล่า

สกัด หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรสี่กระป๋องฮะ
ค่ะ ราคาไม่แพงครับ

ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศ

ถูกกว่าเพราะคือนอติรุธไลท์นะฮะ
สลัดทูน่าผสมถั่วขาว
แล้วนิดเดียวนี่ถูกมากถูกมากอันนี้อันเล็กๆนะ

ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะเข้าไปกินถั่วกันข้างในเลย

ดูเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดหาให้เจอนะคะ
เอาต้องตอบเลยไหมคะ

ว่าอายำถั่วขาวในซอสมะเขือเทศเป็นของที่ถูกที่สุด

ค่ะมีเหตุเป็นคนมีเหตุมีผลชอบสีเหลือง

ที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และพี่เป๊กจะเฉลยที่อายำถั่วขาวในซอสมะเขือเทศ
ที่คุณเบลล่าเลือกราคาอยู่ที่

และนอติลุสต้องแพงกว่าสี่สิบสามบาทค่ะ
นอติรุธนี่คือสินค้าที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือก

แพงกว่าแพงกว่า ราคา
ที่ สี่สิบแปด เก่งมาก

สินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้สะสมเปิดประเดิมไปแล้วค่ะคุณเบลล่า

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

จากแอปเปิ้ลสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ

ถ้ายองเมื่อยมันปวดเข่าก็มายืนเนสได้

น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นครับผม

ผมพูดความจริงผมไม่ได้โกหก

ราคาถูกที่สุดคะ?
โอ้

น้ำส้มสายชูที่ทำมาจากแอปเปิ้ลนะ

น้ำส้มสายชูแบบแอปเปิ้ล

น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น
นี่คือสินค้าที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือกค่ะ

และเป๊กจะเฉลยที่มายองเนสที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือก

แปดสิบสาม ถูกลงไปทุกที

นี่คือสินค้าที่คุณเบลล่าเลือก
ราคาต้องถูกกว่าแปดสิบสามบาทค่ะ
น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ล

ราคาต้องถูกกว่าแปดสิบสามบาท

เจ็ดสิบห้า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท ข้อต่อ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
บอกเลยว่านี่คือของอร่อยจากทีจอย
พี่จอยเนี่ยก็เป็นของทานเล่นที่เรียกว่าอร่อยมาก

อันที่สองพี่จอยรสคุกกี้แอนด์ครีม
อันที่สามพีจอยรสมัชฉะลาเต้
นี่คือคำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท

ผลิตภัณฑ์แสนอร่อยจากพีจอยทั้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุดกันนะ

ที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือก
ราคาตั้งต้นมาอยู่ที่

และตักกะการที่ชอบ

ว่าเรารักอันนี้ขอให้ราคาถูกสุดด้วย

ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ มัทฉะลาเต้จะต้องแพงกว่า ยี่สิบ บาท
พี่จอยรสมัทฉะลาเต้ที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะตอนนี้คนสวยของเป๊กสะสมไปแล้วค่ะ

ถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ผลไม้ด้านนี้ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับ แอปเปิ้ล มะม่วงอะไรวันนี้เรา เซลล์ลดราคาจอง ของเรา ครับรา

วาทุกก็ อะไรเนี่ยขายกันให้เจียวจ้าวไปหมดเลย
ก็ผัดกันพูดทีละคนที่มาพูดอะไรพร้อมกัน

นี่ไงขายพวกส้มแอปเปิ้ลมะม่วง

เออกล้องเนี่ยเขา จับได้ทีละตัวเข้าใจไหม พัด

ถ้าจะขายของให้ดีมันต้องค่อยๆขาย
ทำเป็นตลาดนัดไปได้ของ เราไม่ใช่ตลาดนัด เอ้า
เอางี้ถ้าจะขายจริงพูดตาม

มันจะมั่ว พูด คำท้ายคำเดียว ยังไง อะ

แบบเนี้ย แล้วก็ไม่บอกอะ เออ เอาบอกไปตั้งนานแล้วพี่หูหูเป็นอะไรเนี่ย อ้าวไอ้

เอาอย่างนี้

ทำไมลงไม่ทันเขาอะ

กูก็ไม่เคารพแล้วล่ะถ้าเล่นกวนอย่างเงี้ย

ขาย เออ ขายไม่มีร้านอื่น

แก

เยอะ มีหลอมแหลม

ก็ได้ ผมมีหมา ได้

โอ้รับผิดชอบมันด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หัวหมาเออเออ ไปขายกันดีๆขายกันดีๆ ครับครับครับ

นะเดี๋ยวคุย นี่ เสีย

เฮ้ย เดี๋ยวผีผามเล่นเล่น
เป็นไงเป็นไงพี่ มาทำอะไร ค่อยๆถามเขาไป

เออ เราอยู่ Four.

อะไร หืม อืม ทำไม

ก็นอนที่บ้านนอนอยู่ดีๆนี่แหละ

ผมอาบน้ำผมก็ฉีดน้ำหอมอะไรมาอย่างดีนะ

คือพอดีผมอยู่กันหลายคนในบ้าน
แล้วห้องน้ำไม่เคยทำความสะอาดเลย
มันก็เลยเหม็นติดตัวแน่เลย เฮ้ย
ทำยังไงจะให้ห้องน้ำมันสะอาดอะพี่

ทำไงวะเนี่ย นี่ผมไอ้ อะไรอะ

เจลหอมกลิ่นพีชครับผม นี่ เจลหอมกลิ่นพีช

หอมติดตัวเลยเปล่า อย่าไปเชื่อมันนี่กลิ่นมะนาว อันนี้หอมที่สุด อันนี้ดีกว่าพี่ แค่แกะแล้วตั้งไว้ในห้องน้ำ
อันนี้เป็นกล่องดูดชื้นครับผม

อันนี้อันไหนถูกสุดอะ ฮะ

แบบไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือเจลหอมปรับอากาศกลิ่นพีชนะครับผม

ครับผมราคาถูกที่สุด

เพราะมันเป็นกล่องดูดชื้นครับผม อ๋อ

มันจะมาถูกกว่ายังไงกล่องใหญ่อันนี้แพงอันนี้ถูก
ผมถูกกว่า อันนี้เปิดฝาตั้งไว้ถูกกว่า
อันนี้ถูกมากเลย อะไรนะ ฮะ อันนี้ถูก โอ้ยจะกระซิบกันทำไมเนี่ย ครับผมเดี๋ยวผมไปกินร้านหน้าก่อน

ถ้า เน็ตไอดอล อืมหนูไม่ชอบ อ๋อไม่ชอบ เราไม่ชอบเหรอ

เฉลยที่เจลหอมปรับอากาศกลิ่นพีช

และอันนี้ค่ะที่คุณเบลล่าเลือกกล่องดูดชื้นราคาต้องถูกกว่า

และราคากล่องดูชื้นจากฟาเซนต์อยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
หกสิบ

ฟองดูชิ้นเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ครึ่งทางแล้วค่ะผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะคุณเบลล่า

บาท เอาละค่ะเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาสิจ๊

ไม่ได้มาธรรมดามาแบบซ่า

เนี่ย มีอะไรบ้าง

อิ๊วขาวสูตรลดโซเดียม หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ
ของน้าผักกาดดองเค็ม
จ้ะ ร้อยสี่สิบห้า
กรัม อันนี้ราคาถูกที่สุด
ของผมโรซ่าเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศครับผม

ถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์จากโรสซา

ถูกที่สุด

อ่า เข้าเพลงไหนได้ โอ้ย สนุก

อันนี้พี่เขาโฆษณาว่าโซเดียมต่ำ

ชอบเลยอะ

เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยเห็นปลากระป๋องขึ้นราคาแบบพลวดพลาด

เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่ซีอิ๊วขาวที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
ซีอิ๊วขาวจากโรซ่าสูตรรสโซเดียม
ที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

บรรจุซองหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมที่คุณเบลล่าไม่ได้เลือก

สิบห้า

เพราะนี่คือสินค้าที่คุณเบลล่าเลือก

ผักกาดดองเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

วันนี้มาร่วมสนุกในรายการของเรารู้สึกไงบ้าง
สนุกมากค่ะแล้วก็หลอกโดนพี่บอล

แต่ไม่ ได้เป็นอย่าง ที่คิด เราฟังเยอะเราก็จะแบบว่าใช่

เป๊กก็ต้องขอบคุณพี่นุ้ยด้วยค่ะ

คุณเบลล่าเป็นอีกหนึ่งคน
ที่ต้องกลับบ้านมือเปล่าอย่างน่าเสียดาย

เรามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่

ช่วงหน้ามาชมกันครับ